คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนะคะ
แป๊บเดียวเข้าสู่เดือนที่แปดของปีนี้แล้วโอ้ปีนี้ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะคะ
เจอแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะโควิดว่าจะซาก็ไม่ซาล่าสุดฝีดาษลิงมาอีกแล้วค่ะ
เจอคนที่สองละสำหรับการติดเชื้อในประเทศเรานะคะก็ต้องเดินหน้าต่อไปในการดูแลตัวเอง
ทั้งกายและใจมีหลายเรื่องเป็นเรื่องยาก
แต่ละวันแต่ละวันจะมีข้อความมาขอกำลังใจเยอะมากเลยเหนื่อยกับเรื่องนั้นเหนื่อยกับเรื่องนี้
และบางคนค่ะไม่ใช่เหนื่อยแค่เรื่องเดียวซ้ายขวาหน้าหลัง โหพังกับพังอะค่ะ
ไม่เป็นไรนะมีอะไรเล่าสู่กันฟังค่ะอย่างน้อยยังเชื่อเสมอว่า
เรื่องเศร้าแค่เล่าก็เบาลงได้นะคะ
อยากจะขอความเห็นอยากขอคำแนะนำหรือแม้แต่มันผ่านเรื่องนั้นมาแล้ว
แต่อยากจะแชร์เพื่อเป็นประสบการณ์ให้กับคนอื่น
เป็นวิธีคิดให้กับคนอื่นยินดีที่สุดเลยนะคะ
มาดูคำถามวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะพี่อ้อยครับ
โบค่ะโบมีคำถามอยากขอความคิดเห็นจากพี่อ้อย
รบกวนพี่อ้อยและทีมงานด้วย
โบอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เคยมีแฟนที่คบกันมา ห้า ปี
คบกันเขาก็เป็นคนง่ายใจดีและก็ตามใจโบเสมอ
อยากได้อะไรอยากไปไหนเขาจัดให้ทุกอย่างนะคะไม่มีขัด
สิ่งที่เขาทำให้มันทำให้โบเริ่มได้ใจ
กลายเป็นคนเอาแต่ใจชอบให้คนตามใจ
ที่สำคัญชอบให้คนรักมีเวลาให้ค่ะ
ซึ่งต่อให้งานพี่เขาหนักแค่ไหนก็ยังพยายามหาเวลามาให้โบ
ซึ่งโบคิดมาตลอดนะคะว่าเขาเต็มใจทำ
และโบคงไม่สร้างความลำบากใจให้กับเขา
แต่โบรู้ว่าโบคิดผิดมาตลอด
ปัญหามันเริ่มขึ้นเมื่อตอนปีที่ผ่านมา
แฟนโบได้โปรโมทเลื่อนตำแหน่ง
ก็เลยทำให้เขามีงานที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น
เขาก็เกริ่นกับเราว่าเขาต้องทำงานเยอะขึ้นนะ

โบก็บอกว่าอืมเวลาน้อยลงไม่เป็นไร
แค่อย่าเปลี่ยนใจก็พอและเขาก็สัญญาค่ะว่าจะเป็นแบบนั้น
แต่แล้วสิ่งที่เขาสัญญามันย้อนแย้งกับการกระทำของเขาค่ะ

อะไรที่เคยตามใจเคยทำให้เรามันขาดหายไปไม่เหมือนเดิม
โบพยายามทำความเข้าใจนะคะ
แต่บางอย่างมันเปลี่ยนไปมากเกินไปจนทำให้เรารู้สึกไม่ดี
พอเราเริ่มบ่นเขาก็หาว่าเรางี่เง่า
เขาบอกว่าเขาทำงานเยอะเขาเหนื่อยมากนะ
ทำไมไม่เข้าใจเขาทำไมโบต้องทำให้เขาเหนื่อยใจกับโบอีก
เรื่องนี้สำหรับโบมันคือคนละเรื่องกันนะคะ

แต่เหนื่อยกับเราทั้งที่เราทำตัวเหมือนเดิม

คบกันมาห้าปีพอสิ่งไหนผิดปกติ
เราก็มักจะสัมผัสได้ทันทีถูกไหมคะพี่อ้อย
โบเริ่มสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างที่เขาไม่บอกโบ
พอถามเขาก็หงุดหงิดใส่
พักหลังไม่โทรหาไม่มาเจอเป็นอาทิตย์
จนเป็นตัวโบเองที่ทนไม่ไหวโทรหาเขาก่อน
โบก็ถามว่าห่างกันนานไม่คิดถึงโบเหรอ

อยากรอให้อารมณ์ดีด้วยกันทั้งคู่แล้วค่อยกลับมาคุยกัน
ซึ่งอันนี้เป็นเหตุผลที่โบไม่เข้าใจ
เขาไม่ได้หายไปแค่สองสามวันแต่หายไปเป็นอาทิตย์
จริงค่ะคือโหจริงๆหายไปเป็นอาทิตย์เนี่ย
เป็นเพื่อนกันยังเจอกันมากกว่านี้เลยนะคะ
เราดีกันทะเลาะกันวนหลู่ไปมาถึง สามสี่ เดือน
ครั้งสุดท้ายโบทนไม่ไหว
รู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องเคลียร์และปรับจูนกัน
เพราะไม่งั้นชีวิตรักของเราไม่มีวันมีความสุข
โบพยายามพูดด้วยเหตุผลไม่ใส่อารมณ์
ถามถึงสิ่งที่เขาไม่สบายใจเกี่ยวกับตัวเรา
แต่สิ่งที่โบได้รับคือเขาขอเลิกค่ะ
เขาบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเขารักโบมากนะ
แต่ตอนห่างกันเขารู้แล้วว่าเขาควรรักตัวเองให้มากกว่านี้
เขาบอกว่าเวลาที่ผ่านมาเขาเหมือนไม่ได้ทำสิ่งที่เขาต้องการเลย

ถ้าเขาไม่ทำตามเราก็จะงอนเราก็จะโกรธ
แต่เขารักโบมากก็เลยไม่อยากให้มีปัญหา
เขาบอกว่าการยอมโบทำให้เขาพลาดอะไรไปหลายเรื่อง
เหมือนที่ผ่านมาเขาเสียเวลาชีวิต
โหแต่พอช่วงที่ห่างกันเขามีเวลาคิดและใช้ชีวิตมากขึ้น
เขารู้สึกมีความสุขและอยากใช้ชีวิตที่ไม่มีภาระบ้าง
คือเมื่อไหร่ก็ตามที่สุขใจ
อนาคตไม่แน่นะอาจจะวนกลับมาเจอกันอีกก็ได้แน่

คบหากับเราทำให้เขาเสียเวลาชีวิตจริงหรือ
โบเป็นตัวถ่วงความเจริญในชีวิตเขาหรือเปล่า
เหมือนคนผิดทั้งที่เขาทำให้โบกลายเป็นคนนิสัยแบบนี้
รักครั้งนี้โบเสียใจมากนะคะพี่อ้อย
เพราะเราเคยคุยถึงอนาคตกันไว้หมดแล้ว

แต่ที่มันทำให้โบจุกและคิดวนเวียนซ้ำๆอยู่ทุกวันนี้
คือหลังจากที่เขาบอกโบว่าอยากใช้ชีวิตโสด
จากนั้นไม่ถึงสองเดือนเขาเปิดตัวคนใหม่
มันเลยทำให้โบเกิดคำถามขึ้นมาว่า

หรือเขาเลิกเพราะว่ามองโบเป็นตัวถ่วงในชีวิต

ในความเห็นของพี่โบผิดไหม
มันติดค้างในใจจนถึงทุกวันนี้

เพราะกลัวจะเจอคนที่มา
หาว่าโบเป็นตัวถ่วงในชีวิตของเขาอีก
รบกวนพี่อ้อยช่วยให้ความคิดเห็นกับโบทีนะคะ

เราก็จะเชื่อฟังในทุกสิ่งที่เขาพูด
เอาสิ่งเหล่านั้นมากระหน่ำซ้ำเติมตัวเอง

น้องโบคนเราไม่มีอะไรมากค่ะ

ถ้าไม่รักกันมากพอก็เดินหน้าต่อ

ที่จะไม่พยายามทนแบกใครอีกคนไว้ใกล้

พอมาโยนปัญหาว่าเธอนั่นแหละตัวปัญหา

มีเธอในชีวิตฉันมันก็เหน็ดเหนื่อยเหมือนกัน

ให้เวลากันเป็นสิ่งที่ให้กันง่ายมาก

เราจะมีเวลาให้กับคนคนนั้นหรือสิ่งนั้นเสมอ

ก็เป็นช่วงเวลาที่ฉันต้องใช้ความอดทนเยอะมาก

คนเรารักกันไม่ได้มีแต่ช่วงเวลาดีค่ะ
แต่เรารักกันมากพอที่จะจับมือกัน

ที่เราเจอด้วยกันหรือเปล่าเท่านั้นเอง

เขาทำตามใจตามใจตามใจจนโบเสียนิสัย
เรื่องแบบนี้โทษกันไม่ได้นะคะโบ

ถ้ามีใครสักคนที่เริ่มรู้ตัวว่า
หรือว่าเราเอาแต่ใจเกินไป
พี่อยากให้น้องรู้ตัวให้ไวและขออภัยให้ทัน
ไม่มีใครผูกขาดความผิดแต่เพียงผู้เดียว
และไม่มีใครผูกขาดความอดทนแต่เพียงผู้เดียวนะ
ถ้ารู้ว่าเฮ้ยเราเริ่มเอาแต่ใจ

แล้วรู้สึกว่าอดทนไปเถอะเดี๋ยวอีกฝ่ายก็รู้ตัว

แล้วหลายคู่มักจะเป็นแบบนี้ค่ะ

ที่ผ่านมาเราน่ะแย่แย่แย่ตรงไหน
บางทีมันก็ไม่แฟร์ต่อตัวเราเช่นเดียวกันนะคะ
เพราะฉะนั้นไม่รู้สิพี่โทษทั้งสองฝ่ายนะ
โบเองอาจจะมีความผิดบางส่วนที่เอาแต่ใจ
แต่เขาสามารถบอกเราได้ไม่ใช่หรือว่า

ให้รู้กันไปว่าที่ผ่านมาคือความผิดของเธอทั้งหมด

คำว่างานเยอะไม่พร้อมจะมีใคร

แค่เสียคนที่ไม่ค่อยรักเราไปหนึ่งคน
ไม่มีใครเป็นตัวถ่วงของใครค่ะ

ความรู้สึกของคนมันเปลี่ยนไปทุกวัน

ความรักมันเป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลก

ถ้าจะไปก็แมนบอกกันตรงสิ
ไม่ใช่พยายามหาวิธีการบอกเลิก
ที่ทำร้ายหัวใจอีกฝ่ายแบบนี้

อย่าให้ปากใครทำร้ายหัวใจของเราได้นะคะน้อง
ไม่มีใครยอมให้อีกฝ่ายถ่วงหรอก

ไม่ต้องมาขอยื้อให้เขาลำบากใจ

ขอแทงกั๊กเอาไว้สักนิดนึง

เอาไว้เมื่อไหร่อนาคตสุขใจดี

ไม่ต้องกลืนน้ำลายตัวเองในภายหลัง

ต้องเฝ้ารอเขาด้วยใจจดจ่อ
ถามว่าเขามีค่าตรงไหนให้เรารออะคะ

ไม่มีเขาเรายังมีค่านะ
ไม่ได้แปลว่าน้องยังไปไหนไม่ได้

แค่น้องยังยอมรับความจริงให้ได้ก่อนตอนนี้

ไม่มีใครผูกขาดความผิดแต่เพียงผู้เดียว

พอจะเดินหน้าต่อและที่สำคัญยื้อคนหมดใจไว้ใกล้ตัว
หัวใจน้องจะยิ่งทรมานนะคะไม่เป็นไรนะตอนนี้
ทีละวันรอดทีละวันเดี๋ยวก็รอดทุกวัน
อีกอย่างค่ะบอกตัวเองเสมอถ้าขาดเราเขาอยู่สบาย
ขาดเขาน้องก็ไม่ตายเหมือนกัน เขาเสียคนซื่อสัตย์ไปหนึ่งคน
เราเสียคนทรยศไปหนึ่งคนใครน่าเสียใจกว่ากัน
ลองคิดดูส่งกำลังใจให้เสมอนะคะ
และฝากไปยังหลายคนที่อาจจะเจอปัญหาคล้ายกับโบก็ได้นะ
ในที่สุดแล้วถ้ามีปัญหาในการคบกัน
ช่วยแจ้งกันสักนิดนึงให้เวลาในการปรับตัวสักนิดนึง
อย่าใช้วิธีการเงียบแล้วก็บอกว่าพูดไปก็เท่านั้น
หรือเดี๋ยวพูดไปเธอก็งอนพูดเถอะ
อย่างน้อยเราจะได้ไม่เข้าใจผิดคิดว่าที่เธออยู่ด้วยกันเนี่ย
เธอช่างมีความสุขอย่าหนีไปทุกข์อยู่คนเดียว
และพอวันหนึ่งพอจะมาบอกว่าฉันทนไม่ไหวแล้ว
บางทีเราก็จะนอยมากๆนะคะว่าที่ผ่านมาฉันแย่ขนาดนั้นเลย
หรือไม่มีใครมีความสุขถ้ารู้ว่าคนที่อยู่ใกล้เรา
บกับเรามาตลอดเขาทุกข์ทรมานจากความเป็นตัวตนของเรา
คุยกันให้แฟร์แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม
ปรับก็แล้วจูนก็แล้วไม่ตรงกันสักที

ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วทุกข์ก็แยกย้ายไปมีความสุขต่างคนต่างไป
แต่อย่าใช้วิธีการแบบนี้โดยการโทษว่าเป็นอีกฝ่าย
โทษว่าเธอแย่โทษว่าเธอเป็นตัวถ่วง
เพราะที่สุดแล้วคำพูดของคนที่เรายังรัก
มักจะทำร้ายเราได้เสมอ และไม่ใช่ทำร้ายในระยะเวลาอันสั้นด้วยค่ะ
จากปากของคนคนหนึ่งที่แค่ไม่รักเขาแล้วไม่รักแล้วแล้วก็บอกกันแบบนี้
บอกกันตรงก็ได้อยากเลิกไม่ว่ากัน
แต่อย่าโทษว่าเป็นความผิดของอีกฝ่ายแต่เพียงผู้เดียวเลย

รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
หรือบางคนใช้ใจหัวยังนึกไม่ได้สติยังตามมาไม่ทัน
ตามมาช้าหน่อยก็ยังดีกว่าไม่ตามมาเลยนะคะ
วันนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ
รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ